อีกหนึ่งโทรเมนต์นะครับที่สตูนสำหรับการแข่งขัน
วอเล็กบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย
ทีมหญิงของเรานั้นก็ไปไม่ถึงดวงดาวตกรอบแปดทีมครับ
ว่ามีการแข่งขันรอบแปดแล้วก็รอบรอบรองชนะเลิศนะครับ

ทีมไทยหนึ่งวรพัฒนศรดารงนะครับ
แล้วก็คณิตถาหงพักที่ชนะทีมจีนสามมาได้ในรอบสิบหกทีม
แพ้ให้กับหวังฟานแล้วก็เฉินอยู่นะครับ

เซตรวด สิบสอง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า นะครับ

เราก็สู้เต็มที่ เซตสองเราเกือบชนะ

ทำให้นักตบของไทยก็ตกรอบหมดแล้วทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิง
วันนี้ครับช่วงเช้าจะเป็นการแข่งขันนะครับ
รอบรองต่อถึงรอบชิงในช่วงเย็น
และวันนี้ครับ ยูทูบ ของไทยรัฐจะถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศนะครับ

เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
แล้วก็ชมบันทึกการแข่งขันได้ทางหน้าจอไทยรัฐตั้งแต่เวลาตีสองเป็นต้นไปครับ
ไปดูความคึกคักของจังหวัดเชียงรายครับ
ที่หลายคนนั้นไปต่อแถวครับ
รอซื้อเหรียญที่ระลึกครับ
กีฬาแห่งชาติเจียงไฮเกมส์ครับ
อาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงรายเป็นผู้ออกแบบ
แล้วก็มอบให้กับสิบแปดโรงพยาบาลทั่วเชียงราย
แห่งละ สองพัน เหรียญไปจำหน่ายในราคา
เหรียญละ หนึ่งพัน บาทก็แบ่งให้โรงพยาบาลแห่งละ หนึ่ง ล้านบาท
แล้วก็สมทบทุนค่าใช้จ่ายนะครับงาน
ไฮเกมส์แห่งละ๑ล้านบาทรวมสิบแปดล้านบาท
ซึ่งหลายแห่งเปิดจำหน่ายได้เพียงหนึ่งชั่วโมงก็หมดอย่างรวดเร็วครับ
ถือว่าเป็นกีฬาแห่งชาติที่มีประสิทธิภาพนะครับ
แล้วก็สร้างกระแสได้ดีมากโดยอาจารย์เฉลิมชัยนี่แหละครับ

ย้ำมาหน่อย สิบแปดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ แล้วก็กีฬาคนพิการแห่งชาติก็ต่อเนื่องนะครับ ครั้งที่ สามสิบหก แล้ว
จะแข่งขัน สิบแปดถึงยี่สิบสอง มกราคมปีหน้านะครับ